ส่วนเรื่องนี้ต้องดูกันหน่อยว่าตกลงเกิดอะไรกันขึ้น
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามกันมาแล้วอยู่มีการควักมีดคัตเตอร์ออกมาจะแทงกัน
คุณไปมีเรื่องอะไรกันแล้วคุณมีเรื่องกันถึงขั้นจะต้องแทงกันเลยเหรอ

เป็นอะไร เป็นอะไรทะเลาะทำไม เป็นอะไร ฮะ ปาดหน้าทะเลาะ

ลงมา มามา ลัก

กับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะแต่เปลี่ยนจากสี่ล้อเป็นสองล้อนะคะ
มอเตอร์ไซค์ปาดกันมาแล้วก็เนี่ยค่ะดูเหมือนจะอารมณ์ขึ้นกันมาทั้งคู่
ปาดไปปาดมาสุดท้ายถึงขั้นควักคัตเตอร์จะปาดกันแล้วนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวสุขาพิบาลสามรามคำแหงกรุงเทพค่ะคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอามาแชร์ไว้
เขาบอกว่าคนที่อัดคลิปเนี่ยคือคนที่ขี่ไล่ตามอะนะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนที่เอาคัตเตอร์จะมาฟันเขาเนี่ยรถก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ฝ่ายมือมีดก็คือคู่กรณีนะ
จอดคุยกันก็ได้ ขี่ไล่เถียงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายคู่กรณีค่ะ ควักคัตเตอร์มาแล้วทำท่าเหวี่ยงมาเหมือนจะปาดกันนะคะ
เขาบอกว่าเคราะห์ดีนะไม่โดนเขา

ไม่จบนะตอนแรกเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจอดรอข้างหน้าเดี๋ยวเจอกัน

เขาสืบเลยค่ะว่าบ้านคู่กรณีอยู่ไหน

โอ้ไม่รู้ทำมีท่าไหนแต่หาเจอ

ไปบอกให้มือมีดลายนี้มาขอโทษด้วย
ไม่งั้นแจ้งตำรวจแน่ บอก ไม่เข้าเดี๋ยวให้ตำรวจจัดการ บอก บอกเขาด้วยละกันผมยังไม่แจ้ง
ตำรวจเพราะว่าเขานี่ก็ เขามาขอโทษผม ไม่บอกว่าไง เมื่อวานนี้จะไปฟันใครเขาเหรอ ใช่บอกมีคนมาตามถึงที่
ระวังจะโดนข้อหาคมขู่นะคะ
ตามไปถึงบ้านเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่อยากเอาเรื่อง

อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก

อย่าเลยครับขอโทษคำเดียวหรือว่า
นึกในใจช่างมันแล้วเราก็ไปของเรา

ผิดไม่ผิดก็เป็นแบบสมมุติถ้าเราไม่อยากมีเรื่องอะ

ใช่นะฮะมันจะปลดทุกข์ในใจเรา